พาคุณผู้ชมไปห้างดังย่านราชประสงค์กันหน่อยทำไมฮะ
ฮั่นนี้เนี่ยหลายคนก็ไปช้อปปิ้งกันแต่ประเด็นคือมันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา
เป็นแฟนทะเลาะกันผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันในลานจอดรถ
ที่มันเป็นข่าวเป็นคราวกันเพราะว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิง
คือตบตีผู้หญิงเลยในลานจอดรถครับรอปภอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
นึกว่าเขาจะเข้าไปช่วยใช่ไหมอ่าเดินหนีเดินหนีเลยเหรอ
เดินหนีสุดท้ายแล้วผู้ชายที่เป็นแฟนของคนที่ยืนถ่ายคลิปมือถือค่ะ
ต้องเข้าไปช่วยให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เฮ้ยน้องน้องหยุดเดี๋ยวนี้นะ
พี่มีรปภไหมอะรปภมาช่วย อะไรรออยู่นะเนี่ย

เนี่ยคือได้ยินเสียงตบตีดังมากอะค่ะเป็นทางที่จะเดินออกไปลานจอดรถของห้าง คือคลิปเนี้ยเขาถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก คือผู้หญิงเป็นคนถือโทรศัพท์มือถือถ่ายก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงพูดส่วนผู้ชายเสื้อดำที่เดินเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็คือเอ่อแฟนของผู้หญิงที่เป็นคนถ่ายคลิป ก็คือพลเมืองดีที่จะเข้าไปห้ามเนี่ยแครับ หละ
ว่าเอ้ยแบบคุยกันดีๆอย่าอย่าทำแบบนี้แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงถามหารปภใช่ไหมรปภอยู่ไหนอะมาช่วยห้ามเขาสิ ใช่ส่วนคนที่เดินออกมานี่คือคนที่ไปทำร้ายแฟนแล้วก็ มาเก็บข้าวของแล้วก็ ไปเลย ใช่ มาเก็บของ ใช่แต่ก่อนไปเขาก็พูดบอกว่าขอโทษครับแล้วเขาก็ไป ใช่ ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยไปสอบถามพลเมืองดีที่เขา พอเห็นว่ามีคนเห็น ครับ

พูดว่าขอโทษครับแล้วก็มาเก็บข้าวของเดินหนีไป ทีมข่าวเราก็ถามนะว่าเอา จริงๆไม่กลัวเหรอ คือเดินเข้าไปห้ามเนี่ยไม่กลัวโดนลูกหลงบ้างเหรอ ครับ เออเออ หลายคนบอกไม่อยากยุ่งเพราะว่าเนี่ยแหละเดี๋ยวตัวเองจะซวยไปด้วย ใช่ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเอาเขาก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันนะเพราะ ว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งอ่านข่าวมาที่ว่ามีพลเมืองดี อืม
เข้าไปช่วยเหลือผัวเมียทะเลาะกันอย่างเงี้ยสุดท้ายโดนแทงตายอะ เขาก็กลัวเหมือนกันแต่เขาก็คิดว่า ถ้าไม่ไปช่วยอะผู้หญิงคนนี้อาจจะโดนหนักกว่านี้ก็ได้ เอาลองฟังเสียงเขาหน่อยนะคะอ่าอ่าใช่ อืม
เขาก็บอกว่า ก็ อืม ก็เนี่ยก็เพราะเธอนั่นแหละอะไรเงี้ยนู่นนี่
นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเยอะแล้วผมได้ยินคำสุดท้ายบอกว่าอะถ้างั้นผู้หญิงก็บอก
มึงเลือกเองนะมึงอะไรเองนะมึงทำเองนะอะไรอย่างเงี้ย

เสร็จผู้ชายก็เลยเดินเข้าไปทำร้าย
รอบแรก เห็นตบหรือต่อยอะไรนะเข้าไปทางหน้าผู้หญิง
เสร็จผมก็นึกว่าเขาจะหยุดหันไปทางนั้นเสร็จ
เออ ก็กำลังกำลังหันไปมอง มองแฟนผมอยู่ว่าเอ้ยเอาไงดี
ซึ่งผมก็เลยบอกบอกเดี๋ยวผมเข้าไปข้ามนะ
เลยเดินเข้าห้างแล้วก็พอดีทางแฟนผมเขาก็ถ่ายคลิปไว้

โทษครับพี่แล้วเขาก็รีบเดินหนีไปเลย
ทีนี้ทีมข่าวเราเนี่ยนอกจากไปหาพลเมืองดีแล้ว

ที่ว่ายืนลอยแล้วเดินหนีไปไม่ยอมเข้าไปช่วยอะ

คือด้วยความที่ห้างมันค่อนข้างใหญ่นะคะ

ซึ่งรอปภที่มาเข้าเวรตรงจุดนี้
ในวันที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่วันนี้เนี่ย

รู้เหมือนกันว่ามีการตบตีกัน

คิดว่าชายหญิงที่ตบตีกันเนี่ยน่าจะเป็นพนักงาน

เขาบอกเขาคุ้นหน้าผู้ชายคนก่อเหตุ
น่าจะเคยเป็นรอปภของห้าง

ซึ่งเป็นเครื่องแบบรอปภที่ห้าง

ก็จับเอาจากบทสนทนาที่ผู้ชายพูด

คิดว่าน่าจะทะเลาะกันเรื่องเงินค่ะ

ผู้หญิงเรื่องเอาโทรศัพท์มือถือไปจำนำ

ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเนี่ย

ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายที่เขากำลังทำร้ายผู้หญิงแล้วมีพลเมืองดีไปห้าม
แต่สิ่งที่เขาอยากรู้เนี่ยคือรอปภของห้างที่เห็นเหตุการณ์คนนั้นน่ะ
ทำไมไม่เข้าไประงับเหตุ ทำไมถึงเดินหนี นั่นน่ะสิ

เหตุผลที่ว่าทำไมถึงไปตบตีไปทำร้ายเขาเนี่ย
คือยังไงต่อให้อยู่ในบ้านคุณก็ทำร้ายผู้หญิงทำร้ายเมียทำร้ายผู้หญิงไม่ได้อยู่แล้ว
คำถามณขณะนี้คือห้างแห่งนี้เนี่ยรอปภคนนั้นเนี่ยทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยเหลือไม่เข้าไปห้าม
เกิดผู้หญิงคนนั้นเขาตายขึ้นมาทำยังไง
ทำไมไม่วอเรียกคนอื่นมาช่วยหรืออะไรยังไงก็ได้
มันต้องมีวิธีการในการรับมือเผชิญเหตุ
อ่าเนี่ยฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงเนี้ยถ้าเกิดไปดูเดี๋ยวลองดูต้นคลิปอีกอีกครั้งหนึ่งนะ
ก่อนที่พลเมืองดีเขาเขาจะเดินเข้าไปอ่าลองลองตั้งหลัง
ลองตั้งที่หัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเพลย์ใหม่นะครับ
ช่วงต้นคลิปหยุดตรงนี้ก่อนนะครับ
สมมุติถ้าคุณเจอตรงนี้แล้วอยู่ในมุมในซอกหลืบแบบนั้น
คุณจะเดินเข้าไปช่วยไหมได้ยินเสียงคนตบตีผู้หญิงร้องมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่เขาเป็นพลเมืองดีเขาเข้าไปถ่ายคลิปเขามีคนเข้าไปช่วย
คำถามก็คือคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าเขาเห็นว่ารอปภเนี่ยเห็นเห็นก่อนเขาอีก เห็นก่อน

จังหวะที่เขาเห็นรอปภเดินหนีนั่นแหละเขาเลยรู้สึกว่างั้นเขาต้องเข้าไปแล้วล่ะ
แล้วสิ่งที่อธิบายมาในวันนี้ก็คืออ๋อรอปภมันมีหลายคนก็สับเปลี่ยนกันเข้าเวร
ก็ไม่เจอตัวไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นรอพอคนนั้นที่เดินหนีไปจากเหตุการณ์นี้
แสดงว่าเราก็ต้องวัดดวงเอาว่าเราจะซวยไปเจอรบพอแบบนี้ไหม
แบบเห็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ไม่ช่วยเหลืออะไรเลย

จริงรอพอหน้าที่คือรักษาความปลอดภัยใช่ไหมเฉพาะห้างเหรอ
งานมันหนักเป็นงานที่ต้องทุ่มเทเสียสละผมเข้าใจตรงนี้แต่
คุณก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบใช่ไหม
มันไม่ใช่แค่เรื่องของที่จอดรถจอดลา
เรื่องของการดูแลทั่วไปแต่เนี่ยมีคนมาทะเลาะกันในพื้นที่ของคุณเนี่ย
ค่ะก็ต้องระงับเหตุแล้วเนาะ